ทีนี้ถ้าเรามาพูดถึงปีนี้ปี สองพันห้าร้อย
แน่นอนครับผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลทุกช่องนั้น
ยังคงต้องช่วงชิงเรตติ้งกันมาว่าใครจะเป็นผู้นำใครเป็นผู้ตาม
คอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาของรายการมีความสำคัญกับการแข่งขันในปีนี้เป็นอย่างมาก
ว่าใครจะแข่งขันกันด้วยคอนเทนต์แบบไหน แล้วก็มีความแตกต่างกันของแต่ละช่องนะครับ
มาดูว่าปีนี้เขาแข่งขันกันด้วยกลยุทธ์อะไรกันบ้าง
ติดตามจากรายงานของคุณกระดกรัฐโกวิชัยครับ
ผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลเห็นตรงกันว่าคอนเทนต์ยังเป็นหัวใจ
ในการแข่งขันเพื่อชิงเรตติ้งทีวีดิจิตอลในปี สองพันห้า
ช่องวาไรตี้ที่มีครองอันดับเรตติ้งสูงสุดอย่างเวิร์คพอยต์
แม้จะเป็นเบอร์หนึ่งในเรื่องวาไรตี้
แต่ปีนี้หันมาให้น้ำหนักกับข่าวด้วย
โดยการจัดทีมผลิตข่าวเอง พร้อมประเมินว่าการแข่งขันในปี
ใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมา
ครยังอยู่อันดับแรก ตามมาด้วยเกมโชว์และวาไรตี้ คอนเทนต์เป็นหัวใจอยู่แล้วสำหรับการทำธุรกิจนี้ครับ
ถ้าคอนเทนต์ดี ที่และคนชอบมันก็จะได้เรตติ้งได้คนดูแล้วก็ได้ธุรกิจ
คอนเทนต์ที่จะเห็นเยอะขึ้นน่าจะเป็นเรื่องกีฬาก่อน
คอนเทนต์กีฬา เวลาที่ มีคนไทยแข่งแข่ง แล้วก็เป็นที่นิยม
ตัวเรตติ้งมันก็จะเยอะครับ
ขณะที่อสมทจะปรับกลยุทธ์เน้นรายการสร้างความบันเทิงแฝงสาระมาเพื่อช่วงชิงผู้ชม
แต่ยังให้น้ำหนักละครเป็นคอนเทนต์เรียกเรตติ้งอันดับแรก
ตามมาด้วยการถ่ายทอดสดกีฬา เกมโชว์ เรียลลิตี้โชว์ และปิดท้ายด้วยข่าว
รายการที่จะทำให้เรตติ้งมากๆก็ยังเป็นคงเป็นรายการลักษณะเดิมอยู่
คิดว่าไม่เปลี่ยนแปลงนะที่เราแข่งขันกันก็ละคร
ในช่วง prime time เนี่ยละครเนี่ยแข่งกันหนักมาก
จะเริ่มเข้าสู่การเปลี่ยนผ่านสู่ระบบดิจิตอลอย่างแท้จริง
จึงจะปรับผังรายการและเน้นเจาะตลาดพรีเมียม
และมองไปที่กลุ่มผู้ชมในหัวเมืองใหญ่
ปีหน้าเนี่ยเราคงจะยังคงเน้นเรื่องของพรีเมียมมากขึ้นนะครับ
ยังเหมือนเดิมนะฮะพรีเมียมที่จะเจาะตลาดเข้าไป
เนื่องจากว่ามันมีระบบเรตติ้งใหม่

ซึ่งจะสอดคล้องกับนโยบายรวมของของผู้ถือหุ้นที่นี่ด้วย
จะเป็นการถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬา
และให้น้ำหนักรองลงมาที่ละคร
โดยทุ่มงบประมาณนับร้อยล้านบาท
สร้างละครและสร้างดาราในสังกัดมากขึ้น
ตามมาด้วยคอนเทนต์วาไรตี้เกมโชว์
ปิดท้ายด้วยข่าวการรายงานสถานการณ์และสารคดี
มีสัญญาณที่ชัดเจนว่าการแข่งขันในอุตสาหกรรมทีวีดิจิตอล

เริ่มมีการวิเคราะห์ออกมาว่าศึกครั้งนี้
ทำให้ผู้ประกอบการบางรายถอนตัวออกไป
เหมือนกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็เป็นได้
กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ก็คงต้องจับตาดูปีนี้จะแข่งขันกันดูเดือดเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนครับ